เขามาปลดทุกข์อยู่ตรงนี้แล้ววิ่งหนีหายเนี่ย
หายไปไหนและที่ว่าเจอผีเนี่ยผีบังตาหรือเปล่า

คนศูนย์หายคือนายฮองลีอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
หายไปจากป่าภายในซอยข้างโรงเรียน
ตราดตรการคุณหมู่แปดตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้แล้วคุณ
เพื่อนแรงงานชาวกัมพูชากว่าสิบคนให้ข้อมูลบอกว่า
นายฮองลีสวมเสื้อสีดำเกงขายาวสวมรองเท้าผ้าใบสีดำ
ก่อนหน้านี้เพื่อนก็ช่วยกันค้นหาแล้วแต่ไม่เจอตัวนะครับ
เพื่อนแรงงานคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่านายฮองมาทำงานไซส์ก่อสร้างตามปกติฮะ
แต่จู่ก็บอกว่าขอไปทำธุระหน่อย
คือไปขับถ่ายนะในป่าหน้าไซส์งานเนี่ยฮะ
ซึ่งมันเป็นลักษณะคือเป็นโถส้วมนั่งยอง
ไม่มีกำแพงกั้นมีแต่ต้นไม้ที่มันบังสายตา
ก็คือทำเป็นซ่วมอะไรนะซ่วมชั่วคราวนะครับ
เมื่อทำธุระเสร็จแล้วนายฮองเนี่ยวิ่งกลับมาที่ไซส์ก่อสร้างนะครับ
ด้วยความตื่นตกใจแล้วตะโกนบอกทุกคนเลย

โดยบอกว่าผีตัวใหญ่มากและอยู่หยิบกระเป๋าไป
วิ่งกลับไปทางเดิมคุณแล้วก็หายเข้าไปในป่าในดงต้นไม้เนี่ยนะครับ
ห้องน้ำนี้ ใช่เขาบอกว่าเจอผี เขาบอกคนขับ ใครบอก
รถไปเมื่อกี้น่ะบอกเจอผี ตัวใหญ่ แล้วสักพักนั่นก็เดินไปเอากระเป๋า

เจอผีตอนไหนตอนกลางวันเนี่ยนะ ตอนกลางวันตอนประมาณเก้าโมงเนี่ย
แล้วเขากินเหล้ากินอะไรไหมตอนนั้นอะตอนทำงานกินเหล้า
ต้องคืนก็กินแต่เช้ามาเจอมันก็หาย
โอ้โหผีหลอกหลอกกลางวันแล้วก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่าแบบนี้
เช้านี้ญาติและเพื่อนคนงานก็ยังค้นหาต่อเนื่อง
กระจายกำลังเข้าไปในป่าแบบนี้ทั้งป่าเสม็ดป่าชายเลน
ยังไม่พบตัวนายฮองลีเลยนะครับ
ญาตินำเครื่องเส้นไหว้นะไก่ผลไม้ขนมหวานน้ำอารมณ์

ขอให้เปิดทางหน่อยและอย่าให้ผีบังตาเลยนะครับ
ซึ่งท่านนับจำนวนเวลาตั้งแต่หายตัวไปคุณสองวันแล้วนะ
โดยนายเซ็นอายุ สามสิบสี่ ปีเพื่อนคนงานอีกคนคนเสื้อดำนะครับ
เล่าให้ฟังว่านายฮองลีเนี่ยนะฮะนั่งปลดทุกข์ที่ซ่วมชั่วคราวนะครับ
ทำขึ้นแบบอยู่ในป่านะฮะเป็นโถนั่งในป่ากระถิ่น
ไม่ได้มีกำแพงกั้นอะไรเลยก่อนจะตะโกนเสียงดังโวยวาย
ผีหลอกผีหลอกแล้ววิ่งมาหยิบกระเป๋าสะพาย
แล้วก็วิ่งกลับไปในป่าทางเดิมทีเนี้ยนายเซ็นเพื่อนเนี่ยนะฮะ
ก็เลยวิ่งตามไปแต่วิ่งไม่ทันครับปรากฏว่าโอ้โหนายฮองลีเนี่ย
หายตัวไปในป่าเลยเขาบอกว่ารู้สึกแปลกใจมากนะ
เพราะก่อนเกิดเหตุคนที่วิ่งหนีหายไปในป่า
ก็มีอาการปกตินะแต่มีอาการนิดนึงก็คือเรื่องของ
น่าจะแฮ้งแฮ้งจากการดื่มเหล้านะฮะ

คือดื่มเหล้าก่อนหน้านี้อาจจะมีแฮ้งบ้างนะฮะ
ซึ่งเป็นปกติเขาชอบมีอาการแฮ้งแบบนี้
ขณะที่นางเป่าอายุสามสิบสามปีภรรยาของคนศูนย์หาย
ไม่ได้ป่วยทางประสาทไม่ได้ป่วยทางจิตนะ
แต่จะชอบดื่มเหล้าตอนเย็นเท่านั้นเอง
แต่เช้าก็จะสามารถทำงานได้ปกติ
แล้วก็ไม่เคยมีอาการหลอนแต่อย่างใดนะครับ
ตกลง ตอนเช้าเขามาทำงานไง แบบทำงานธรรมดา ทำงานปกติ
แต่เมื่อวานก่อนหายมีกินเหล้า ได้กินค่ะกลางคืนกินแต่ตอนเช้ามาทำงานไม่กินไงกินแบบกลางคืน อืมเขาเคยเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้ไหม เมื่อวานเอ้ยเขามา
ทำงานนั้นเขาบอกว่าเขามาห้องน้ำนั้นเขาเจอผี แบบเจอผีแล้วก็ไปบอกพวกที่ทำงาน
ด้วยกันนี้เขาเจอผีแล้วก็เดินมาไปเอากระเป๋ากระเป๋าเข้ามาแล้วก็สะพายมา
เดินมาทางนี้นั่นแหละก็หายอยู่ตรงนี้เลย
ส่วนถามว่าป่าตรงนี้มีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า

คุณลุงท่านอายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่นี่เก่าแก่แล้วนะครับ
บอกแบบนี้บอกว่าเดิมที่ตรงนี้นะมันเป็นป่าแหละเป็นทุ่งกว้าง
แต่ลุงเองไม่เคยเจอผีหรือเห็นผีเลย
ก็เคยมีแต่เรื่องที่ผู้หญิงอายุห้าสิบปีมาผูกคอตายอยู่แถวนี้
แต่มันก็นานนับสิบสิบปีแล้วก็ไม่เคยมีใครเจอผีนะนะครับ
แต่คิดว่าคนที่เห็นน่าจะจิตอ่อนหรือเปล่า
อาจจะเห็นก็ได้แล้วว่าผีหลอกผีตามก็เลยวิ่งหนีไป

คุณลุงบอกแบบนี้ป่าตรงนี้ต้นไม้มันเยอะก็ตาม
แต่มันไม่น่าหายากนะเพราะมันมีทุ่งด้วย
หายไปไหนก็ยังงงกันอยู่นะฮะ
หรือว่าอาจจะหนีออกจากป่าตรงนี้ไปแล้วด้วยซ้ำ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตามหากันต่อนะครับ